หลังจากประกาศรายชื่อนักเตะชุดแรก สามสิบสาม คนนะคะที่จะเจอกับเวียดนามและก็อินโดนีเซียในวันที่ ห้า และ สิบ กันยายนนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันแล้วนะคะว่า
ธีรทรบุญมาทันที่อยู่กับโยโกฮามาเอฟมารินอส
แล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่อยู่กับโออิตะทินิตรานะคะก็จะเดินทางมาสมทบที่แคมป์ทีมชาติไทยในวันที่สองกันยายนนี้
หลังจากที่ทั้งสามคนเสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะทางสมาคมก็ได้หารือกับกุญซืออากิรานิชิโนะนะคะว่า
ต้องการที่จะให้ทำหนังสือถึงต้นสังกัดเพื่อขอตัวทั้งสามคนมาเข้าแคมป์
พร้อมกับนักเตะคนอื่นในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหรือไม่

ไม่ต้องการให้กระทบกับโปรแกรมในสโมสรและไม่มีผลกระทบต่อการเตรียมทีมด้วยค่ะ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามกันบ้างนะคะ
จะยังไม่ได้ประกาศรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการ
แต่ก็มีการคาดการณ์กันจากสื่อเวียดนามทุกสำนักที่เชื่อถือได้
ว่าปาร์คฮังซอกุญชือชาวเกาหลีใต้
ตัดสินใจใส่ชื่อของโดวานเห่านะคะแบ็กซ้ายหมายเลขห้า
แล้วก็เหงียนตรองห่องค่ะกองกลางหมายเลขแปด
แม้ว่าทั้งคู่จะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่
และอาจจะต้องพัก สี่ถึงห้า สัปดาห์ด้วยกัน
ทำให้มีโอกาสที่จะพลาดลงสนามในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทย
แต่สาเหตุที่ใส่ชื่อนะคะเนื่องจากว่าปาร์คฮังซอ
ต้องการให้ทีมแพทย์ของเกาหลีใต้ตรวจเช็คอาการอีกครั้ง
ว่ามีโอกาสที่จะหายทันในเกมกับทีมชาติไทยหรือเปล่าค่ะ
ส่วนตำแหน่งกัปตันทีมของเวียดนาม
ปาร์คฮังซอก็ตัดสินใจที่จะเรียกเหงียนวันเกียค่ะ
ปตันทีมชุดที่คว้าอันดับที่สี่ เอเชียนเกม สองพัน
กลับมาอีกครั้งนะคะและก็ไม่มีรายชื่อกับทีมชาติเวียดนามมานานถึงหนึ่งปีค่ะ
โดยจากรายงานของสื่อเวียดนามก็ออกมาระบุนะคะว่า
มีโอกาสสูงที่จะได้กลับมาเป็นกัปตันทีมชาติเวียดนามค่ะ
ที่เฉินชนะเอาตายอัลเซียนะคะทีมจากเติร์กมินิสถานไปสามประตูต่อสอง
โดยสองประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะคะมาจากเหงียนกวางหาย
ช่วยให้ทีมตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และอีกหนึ่งประตูนะคะช่วยให้ทีมขึ้นนำสองประตูต่อ
จากการล่าเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเข้าไปด้วยตัวเองค่ะ
ก็เลยทำให้เหงียนกวางหายนะคะถูกจับตามองอีกครั้งค่ะว่าอาจจะเป็นตัวอันตราย
ที่จะทำให้กองหลังของทีมชาติไทยต้องลำบากตลอดทั้งเกมการแข่งขันค่ะ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดแรกกลุ่ม จี นะคะทีมชาติไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะเจอกับเวียดนามนะคะเกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้เชียร์กันค่ะในวันที่ห้ากันยายนนี้นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป